คุณผู้ชมฮะจากเหตุใหญ่เมื่อวานนี้จบด้วยลูกปืนนะครับ
เพราะว่าลุงอ้างไม่ได้รับความเป็นธรรมเกี่ยวกับเรื่องบ้านของคุณลุง
ที่ถูกขายท่อตลาดแล้วก็มีเจ้าของใหม่เขามาซื้อ
ปรากฏว่าเจ้าของใหม่มาพูดคุยเจรจากับคุณลุง
คุณลุงเอาปืนยิงใส่เจ้าของใหม่ซึ่งเป็นผู้หญิงเสียชีวิตแล้วฮะ
หลังจากนั้นเหตุการณ์ความวุ่นวายในการที่จะควบคุมตัวคุณลุงก็เกิดขึ้น
ชั่วโมงเต็มในการปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ดูเหตุการณ์เมื่อวานก่อนเพราะวันนี้มีความคืบหน้าในเรื่องของคดีนะครับ

ตั้งแต่ สิบสามนาฬิกาสี่สิบหกนาทีของเมื่อวานนี้

เข้ามาพูดคุยเจรจากับเจ้าของบ้านคนเก่า
ก็คือคุณลุงเดชาหรือว่าบังเดชานะครับ

ผ่อนผันการออกจากบ้านหลังนี้มาหลายรอบ

ที่เห็นผู้หญิงคนนี้มีชีวิตเป็นครั้งสุดท้าย
ในรถลูกสาวถ่ายเอาไว้
ขณะที่แม่พยายามไปเจรจากับบังเดชานะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นในหมู่บ้านย่านคลอง๑๑
ที่อำเภอธัญบุรีจังหวัดปฐุมธานี
ปรากฏว่าเจรจาอยู่ได้ไม่นาน
บังเดชาซึ่งเตรียมอาวุธปืนเอาไว้แล้ว
ใช้ปืนเนี่ยรัวยิงนางสาวกมลพรทันทีนะครับ
นี่นะครับวงจรปิดภายในหมู่บ้านนะครับ
ก็บันทึกเสียงขณะที่เกิดเหตุนะฮะ
ทั้งการยิงหกนัดรวมถึงเสียงกรีดร้อง
ไม่ว่าจะเป็นเสียงกรีดร้องของนางสาวกมลพรผู้ตาย
แล้วก็ลูกสาวรวมถึงชาวบ้านด้วยนะครับ
สิ้นเสียงปืนนางสาวกมลพรบาดเจ็บ
นอนหายใจรวยรินอยู่กลางถนนนะฮะที่เกิดเหตุเนี่ยนะครับ
ส่วนบังเดชาเข้าไปหลบในบ้านครับ
ในครั้งแรกนางสาวกมลพรยังไม่เสียชีวิต

ยกมือขึ้นขอความช่วยเหลือจากชาวบ้าน

เนี่ยค่ะแล้วก็ตอนประมาณสามโมงยี่สิบนะคะที่กู้ภัยเข้าไปแล้วก็ไปย้ายศพ
นางสาวกมลพรออกมาจากจุดที่เกิดเหตุ
จริงภาพเหตุการณ์เนี่ยตอนที่ตายกับตอนที่ไปย้ายศพเนี่ยไม่ต่อกันนะฮะ

เพราะไม่มีใครกล้าไปย้ายศพ

เพราะว่าบังเดชายังมีอาวุธปืนแล้วก็อยู่ในบ้าน
กลัวไงว่าตอนที่จะไปย้ายศพจะโดนบังเดชายิงออกมาอีกนะคะ

จนกระทั่งผู้กำกับการสพธัญบุรีนะฮะแล้วก็เจ้าหน้าที่หน่วยสวาสตร์นะคุณนะ
หน่วยปฏิบัติการพิเศษนะครับมาปิดล้อมบ้านหลังนี้
เข้าไปเจรจาเกลี้ยกล่อมบริเวณใกล้บ้านที่บังเดชาหลบซ่อนอยู่
ไม่เป็นผลครับไม่มีเสียงตอบออกมาเนี่ย
ก็ดึงประตูเหล็กลงมา
เจ้าหน้าที่นะฮะต้องใช้ทั้งโล่ใช้ทั้งกำลังพลนะฮะแล้วก็เสื้อเกราะต่างๆเนี่ย

คุณผู้ชมฮะจังหวะนี้แหละฮะคือ สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบ นาที
เจ้าหน้าที่กำลังจะไปเปิดประตู
ประตูเหล็กถูกเปิดได้ครึ่งหนึ่งปรากฏว่ามีการยิงออกมาครับ
แสงวาบมาเลยแบบนี้ค่ะ
ได้ระดมกำลังนะคะพร้อมอาวุธครบมือนะคะ
แล้วก็เปิดประตูบานเลื่อนเข้าไปแล้วค่ะ
นี่ครับเป็นจังหวะที่บังเดชาซึ่งอยู่ในบ้านฮะ
ยิงออกมานี่เห็นแสงปืนไหมฮะ ค่ะ
โชคดีนะครับที่ตำรวจมียุทธโปรกรณ์

คือกระสุนถูกตรงหมวกของตำรวจ
แต่ตำรวจไม่ได้รับอันตรายใด
ทีนี้ตำรวจพยายามใช้โทรโขงและเครื่องกระจายเสียง
ในการที่จะพูดคุยกับบังเดชา
เกลี้ยกล่อมให้บังเดชาวางอาวุธปืนแล้วก็มอบตัวนะครับ
เวลา สิบแปดนาฬิกานะฮะลูกสาวกับลูกชายของบังเดชา
เดินทางมาที่บ้านที่เกิดเหตุพยายามเกลี้ยกล่อมพ่อ
ท้ายที่สุดครับมีฝนตกหนักไว้นะเมื่อวาน
ท้ายที่สุดฮะยี่สิบนาฬิกายี่สิบนาที
บังเดชาครับยอมเดินออกมามอบตัว
คุณผู้ชมขอดูช่วงจังหวะการมามอบตัวนะฮะ
เดินออกมาจากบ้านนี่ครับบังเดชาออกมาแล้ว
พร้อมกับลูกสาวและลูกชายที่เข้าไปรับ
ก่อนหน้านั้นบังเดชาขอพบกับคุณกันจอมพลัง
รวมถึงในส่วนของนักข่าวด้วยเพราะอะไรครับ
บังเดชากลัวจะถูกวิสามัน กลัวไม่ปลอดภัย
ขอให้นักข่าวอยู่ใกล้ใกล้นะครับตำรวจเนี่ย
ก็ตอนที่เข้าไปนะก็จริงจะมีนักข่าวบางสำนัก
อยู่ใกล้ใกล้ตัวด้วย ใช่ ส่วนคุณกันเนี่ยรอพบอยู่ที่
สพธัญบุรีนะครับเบื้องต้นบังเดชานะฮะก็ยอมรับ
ทำรุนแรงเกินไปนะครับอ้างว่าถูกกดดันหลังจากบ้านเนี่ย
โดนยึดตั้งแต่เดือนมิถุนายนปีที่แล้วไม่ได้รับความเป็นธรรม
เริ่มต้นจากธนาคารสุดท้ายบ้านถูกขายทอดตลาด
แล้วในส่วนของผู้ตายคือนางสาวกมลพรเนี่ย
มาซื้อต่อจากกรมบังคับคดีนะเพราะเป็นการขายทอดตลาดไปแล้ว
และทีนี้ก็มาบอกให้บังเดชาย้ายออกจากบ้านหลายครั้ง
แต่ที่ยังไม่ย้ายเพราะรอให้ลูกสาวไปกู้เงิน
ซื้อบ้านคืนก่อนบังเดชาบอกแบบนี้นะฮะ
เมื่อวานบอกต่อหน้าทางคุณกันจอมพลังเลย
แล้วก็บอกกับนักข่าวแบบนี้บอกว่าจริงแล้วเนี่ย
กำลังอยู่ในช่วงของการเจรจา เพราะในส่วนของผู้ตายคือนางสาวกมลพรเนี่ย
ให้ราคามาคือห้าแสนบาท ถ้าบังเดชาหรือลุงเนี่ย ค่ะ
จะซื้อต่อซื้อต่อด้วยราคา ห้าแสน บาท
ทีนี้ก็เลยให้ลูกสาวกำลังหาเงินอยู่
คุณผู้ชมแต่เรื่องนี้ต้องฟังความทั้งสองด้านนะครับ
เดี๋ยวต้องฟังความว่าทางญาติผู้ตายว่ายังไง
ว่าจะขายให้ลุงเดชาเป็นเจ้าของเดิมหรือไม่นะครับ

เดชาหรือนักข่าวอย่าเพิ่งฟังข้างเดียวนะครับ
ลุงเดชาอย่าเพิ่งพูดข้างเดียว
เพราะคนตายเนี่ยไม่มีสิทธิ์จะพูดนะฮะ
นางสาวกมลพรไม่มีสิทธิ์จะพูดอีกแล้ว
เรื่องนี้ต้องให้ตำรวจสอบสวนนะครับ
ท้ายที่สุดนะฮะตำรวจก็คุมตัวบังเดชาเนี่ย
เข้าห้องขังแล้วก็สอบต่อตลอดทั้งคืนนะครับ

จนกระทั่งถึงช่วงค่ำเนี่ยนะครับ

เพราะว่าทั้งลูกชายลูกสาวเข้าพบบังเดชานะครับ
และบังเดชาก็ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวอีกด้วย
เดี๋ยวข่าวนี้มีความต่อเนื่องให้คุณผู้ชมติดตามในข่าวเที่ยงไทยรัฐของเรานะฮะ